ที่ดังมากเลยปั้นจันกับมะปรางคุณผู้ชมค่ะ
รับทรัพย์เช่นเดียวกันไปไกลนู่นเลยค่ะ
รับอีเวนต์ถึงวันนิมานเป็นแหล่งรวมแห่งใหม่
คนชิคคุณก็รวมเอาไว้นะคะ
ในเรื่องของความชิคที่เชียงใหม่ตรงนี้เลยที่วันนิมมาน

เมืองเชียงใหม่ด้วยนี่เป็นไงคุณ
คือสาวมะปรางเนี่ยเขาแต่งเหนือแต่งชุดไทยเนี่ยก็จะสวย
จริงนางก็เป็นแบบว่าคนแบบคล้ายเหนือเหมือนกันนะคะ
แล้วก็วันงานที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ก็มีการเตอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ
ให้นางด้วยล้วงนะล้วงนะ

ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ครั้งแรกร้องเพลงคู่กันก็ตื่นเต้นค่ะ ออกงาน
คู่กันครั้งแรกด้วยเนาะ ใช่ตั้งแต่เล่นบุพเพมา ใช่ครับ
เรื่องนี้เอ้ยที่นี่ที่แรกค่ะ ก็เอาใจแฟนคลับเขามาซึ่งเขามาเต็มที่นะคะ
ตั้งแต่สนามบินแล้วก็มารอเราตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเลย ก็เลยเต็มที่ ไอ้ฮักตัวนะ อืมไฮ

เขามาเตอร์ไพรส์วันเกิดเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้นะคะ
คุณป้าจันที่ผ่านมาก็ตกเป็นกระแสในโซเชียลมากเลย
เอาไปประหารเลยทีเดียวนะคะ เลือกตั้งอะนะที่เขาแซวกันนะคะ
ขอดูหน่อยซิว่าปั้นจันคิดไงกลัวกล้าเปล่า

เป็นประสบการณ์ที่จะจำไปตลอดชีวิต
แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องเก็บไว้อย่างดี
ฮะแล้วก็ต้องบอกว่า

ท่านก็ไม่ถือโทษนะครับแถมยังแบบว่า
ผมชอบที่ท่านบอกว่าเอาผมไปประหาร
แต่ก็ต้องยอมรับว่าปั้นจันเนี่ยไหวพลิบดีนะคะ